มาดูคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
บอกว่ากาดร้านอาหารโอ้ทำไมทำกับนักท่องเที่ยว

รุมตืบสามนักเที่ยวจนสลบคาเท้า
แล้วก็ลากไปตามพื้นไปโยนทิ้งที่สวนหน้าร้าน
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วด้วยนะ
แน่นอนเพราะว่าในคลิปเห็นชัดเจน เห็นชัดเลย
ก่อนอื่นจะให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชม

ประมาณนาทีครึ่งเท่านั้นเองคุณผู้ชม
เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนตีสองครึ่งที่ผ่านมานี่นะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ถ้าใครที่ไปกินร้านนี้บ่อยก็จะรู้ว่าเพราะนี่เป็นร้านดังเลย
อยู่แถวสาขาสะพานใหม่ถนนเทพรักษ์บางเขน
ถนนตัดใหม่วัชรพลสะพานใหม่ตรงนั้นนะคะ
ทีนี้ในคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่า กาดเนี่ยกำลังรุมทำร้ายนักเที่ยว
สภาพเขาหมดสติแล้วถึงแม้กาดจะร้องห้าม
แต่กาดคนอื่นก็พยายามที่จะลากขาเนี่ยของนักเที่ยวที่หมดสติเข้าไปที่สนามย่าข้างทาง
ส่วนคนเจ็บอีกสองคนก่อนหน้านี้เนี่ยนะก็นอนอยู่ที่พื้นสวนตรงนี้ค่ะ
ทีนี้ วัยรุ่นที่มาเที่ยวที่ร้านนี้
เขาก็พาเดินกันออกจากจุดที่เกิดเหตุแต่ว่ากลุ่มกาดเนี่ยก็ยังทำร้าย
โดยที่ไม่ได้สนใจลูกค้าคนอื่นดูกระทืบอยู่เลยค่ะ
ทืบชกหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะก็เอาคลิปนี้ไปเผยแพร่คนแสดงความคิดเห็นเยอะ
ตำหนิว่ากาดทำเกินไปหรือเปล่า
เพราะว่าดูสิกลุ่มกาดมีมากกว่าสิบคน
แล้วทำไมถึงรุมทำร้ายคนอื่นแบบนี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีข้อความหนึ่ง

แก๊งนี้เมาแล้วสาดน้ำใส่ผมจะมีเรื่องกับผมก่อน
กาดคงบอกให้กลับบ้านแต่คงกวนตีนมั้งครับ
เขาเขียนแบบนี้เลยนะไม่ไหวพวกเมาแล้วชอบเก่ง
อันนี้เป็นคอมเมนต์นะคุณผู้ชม
ซึ่งทีนี้ค่ะทางด้านตำรวจสนบางเขนเนี่ยก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้
เห็นคลิปชัดเจนไปพร้อมกับฝ่ายป้องกันและปราบรามสอนอบางเขน
ไปเจอคนเจ็บสามราย
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลแล้วนะคะ
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เห็นว่าเป็นชายชะกันเป็นสิบเนี่ย
ก็แยกย้ายหลบหนีกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วล่าสุดทางตำรวจชุดสืบสวนของสนบางเขนเนี่ย
รู้ตัวกลุ่มที่กระทำผิดทั้งหมดแล้วด้วย
ซึ่งเดี๋ยวบ่ายวันนี้จะมีการเดินทางเข้ามอบตัว
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ

แล้วก็ต้องดูนะจริงกาดบางคน
ก็เป็นคนในเครื่องแบบที่มารับอาชีพเป็นกาดเหมือนกันนะครับ